แต่วันนี้จะไม่พูดถึงจะมาพูดถึงเทคโนโลยีดีกว่า

นี่เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้การนั่งรอของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น

ที่แบบเลื่อนไปได้เองโดยที่เราสบายๆทำอย่างอื่นอยู่ได้นะคะ
เก้าอี้ตัวนี้ค่ะเป็นเก้าอี้เข้าคิวอัตโนมัติ

เมื่อตำแหน่งแรกของเก้าอี้ว่างลงนะคะ
จากนั้นเจ้าอี้ตัวที่สองเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาแทนในตำแหน่งแรก
แล้วก็แถวของเก้าอี้ก็จะขยับตามมาเรื่อยแบบที่เห็นค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเอาไว้นั่งพักระหว่างเข้าคิวแล้วนะคะ

แล้วก็ไปต่อคิวใหม่ที่ท้ายแถวเองได้โดยอัตโนมัติอีกด้วย

จะตรวจจับช่องว่างด้านหน้าของแถว
แล้วก็เคลื่อนที่ต่อตามไปเป็นแถว
ของบริษัทนิสสันที่เปิดขายในประเทศญี่ปุ่น
ไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยรถกึ่งอัตโนมัติรุ่นนี้สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า
และการยังอยู่ตรงกลางของแถวโดยที่คนขับไม่ต้องทำอะไร
เก้าอี้เข้าคิวอัตโนมัตินี้นะคะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้คนที่มารับประทานอาหาร
ขณะที่ผู้พัฒนาก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเทคโนโลยีนี้จะได้รับความสนใจจากร้านอาหารทั่วประเทศ
แล้วก็ยังแนะนำให้นำไปใช้ในแกลลอรี่แล้วก็ใช้ในการเดินเที่ยวชมสิ่งต่างๆอีกด้วย

ทำไมคุณคุณจะไม่เดินกันเลยเหรอคะ คุณจะไม่
คนไม่ขยับตัวเลยทุกอย่างอำนวยความสะดวก
อ้วนจนลุกไปไหนไม่ได้
คือแปลงฟันกินโค้งกินข้าวอะไรคือต้องมีเครื่องทำให้ตลอด
แล้วก็แบบ นั่ง อ้วนอึ คุณจะไม่ ขยับ กันเลยเห รอ นิดนึงไหม

คือไอ้นั่งรอคิวอาหารแบบนั้นนะ
ก็ยังพอเข้าใจได้สำหรับคนที่แบบสูงอายุหน่อยหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
แต่พิพิธภัณฑ์คุณมันต้องเดินดูดิ

ต้องเดิน มอง นี่หยุด นั่น ต้องแบบ ว่า เข้าไปดู ใกล้ๆ ดูแบบมุมนี้มุมนั้นอะไรอย่างเงี้ย ป่ะ เออ แล้ว เออเหมือน รถราง เที่ยวสวนสัตว์อันนี้ดูเป็น ธุรกิจอะค่ะนั่งวนไปค่ะนั่งวนนั่งวนชมไปค่ะแบบ เรื่อยๆ โอเคมีเวลาสามวิ เออใช่ เหมือน เข้าบ้านผีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่แบบนั่งรถแบบเข้าไป สมมติชอบภาพนี้ทำไงอะลุกขึ้นก็จากเก้าอี้สละสละลำอย่างเงี้ยเหรอเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรี เออถ้าลุกปุ๊บเก้าอี้ก็ไปต่อแถวอีกอันหนึ่งเลยสิ แล้ วจะไปนั่งเออ นั่นน่ะสิ
เดินย้อนกลับไปที่เดิมค่ะ เริ่ม ต้นใหม่ พิพิธภัณฑ์อย่าเอาไปใช้เลยค่ะ เห็นด้วยแต่ ร้านอาหารเนี่ยเห็นี ด้วย เออ ใช่นะคะ ProPilot ค่ะ ใครสนใจ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไป search ได้ ใช่ เจ๋งดี ใช่ นิสสันเป็นเทคโน ด สำหรับบางสถานที่เนาะ เออ ใช่ แต่เจ๋ง ดีนะ เจ๋ง เจ๋ง ญี่ปุ่นใช่ไหม